ค่ำเมื่อคืนนี้เองยิงสกัดสิบล้อคลั่งซิ่งแหกด่านชนสนั่นเลยฮะ
ค่ะ คือไม่ระทึกไม่คลั่งนะเดี๋ยวท้ายข่าวนะครับว่าเบิร์ตได้เลย
เพราะว่าช่างซ่อมรถ ขโมยรถออกจากอู นะครับ ค่ะ อ่า
ฝ่าไฟแดง ชนรถตำรวจชนรถชาวบ้านที่เบิร์ตพูดเนี่ยครับ
แค่ส่วนเดียวเพราะว่าหนีไล่ล่ากันสามสิบกิโลเมตรครับ มันไม่ดับเครื่องเว้ย

นู้นแล้ว ฮะ ทางหน้าก็ไม่

ไฟแดง เออ มาอย่างปีนมาน้อง
บอกว่าเนี่ยสิบวันจะมาแล้ว
เนี่ยรถคน

มันจะชนตูดเราอะดิ โอ้ยใจ

มันใสจริง โอ้ยจริง
ระดมยิง บอกแล้วไง

นี่ ไอ้มันคำแล้ว

ระทึกพอไหมครับคุณผู้ชมฮะ

ของเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นที่ระยอง

ไล่ตามจับรถบรรทุกสิบล้อครับโอ้เจ้าของอู่ซ่อมรถในตำบลมาพตาพุธนะครับ

มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองระยองฮะ

ไล่ล่ากันเด็กนะครับไปเจออยู่ในอำเภอเมืองระยองแล้วนะครับ

ตรงแยกตะพงอะแยกตะพงที่เราซื้อผลไม้กันอะแยกตะพงอะ
นะครับรถจอดติดไฟแดงอยู่สักยี่สิบคันได้มั้งคุณผู้ชมดูดูไปด้วยนะ
ตำรวจตามมาทันครับลงไปยิง

ชาวบ้านที่ติดไฟแดงอยู่แตกตื่นเนี่ยคุณผู้ชมฮะนี่ครับตำรวจลงมาแล้วลงมาแล้ว

เดินไปยิงเนี่ยเนี่ยครับจอดลงลง
ไม่ลงยิงยางนะเนี่ยครับ

ไม่ยอมหยุดครับ คุณผู้ชมโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่ไงไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหมันผ่าไปอย่างนั้นเลยว่าเฮ้ยเกาะกลางถนน
คือไม่ได้สนใจอะไรเลยเพราะว่ารถเขาติดไฟแดงอยู่แล้วมันก็ขึ้นเกาะกลางแบบนี้เลยเหรอ
สวนเลนแล้วนะ สวนเลน้แล้วข้างหน้าจะเป็นยังไงน่ะโอ ย
ตำรวจนะครับขับไล่ตามอีกหลายกิโลเมตร
กระทั่งรถสิบล้อของคนร้ายเสียหลักพุ่งตกร่องกลางถนนครับ

เจ้าหน้าที่เข้าไปปิดล้อมปิดล้อมปิดล้อมนะครับ

อันนี้เนี่ยอยู่ห่างจากที่เบิร์ตเล่าเริ่มเรื่องมาเนี่ยสามสิบกิโลเมตรคุณผู้ชม
ดูเขาขับดิคนร้ายใครอะอติเทพครับ
อธิเทพพลพิทักษ์หรือว่าติ๊ดติ๊ดอายุสามสิบเอ็ดปี
ตำรวจจับได้เสร็จปั๊บก็ไม่พูดอะไรนะครับ
ยืนหลับตายืนหลับตานะครับปิดปาก
อย่างนั้นไปโรงพักติ๊ดติ๊ดมากไปโรงพักเลยไปโรงพักมาพตาพุธ
ส่วนรถสิบล้อเนี่ยพังยับครับคุณผู้ชมฮะโดยล้อรถเนี่ยครับมันยางมันออกเป็นริ้วๆๆๆๆ
มาดูเจ้าของอู่ซ่อมรถบ้างนางสาวอิสรีสาธรกิจอายุสี่สิบนะครับ
เล่าบอกว่าโอ๊ยติ๊ดเนี่ยเพิ่งมาอยู่อู่ได้สองวัน
แล้วจู่ติ๊ดมันกระโดดขึ้นเลยครับติ๊ดกระโดดขึ้นแล้วขับออกไปเลย
จากการตรวจสอบประวัติเออติ๊ดดูประวัติหน่อยดิ
คาดว่าครั้งนี้น่าจะคลั่งยาแล้วก็เลยทำแบบนี้
ระหว่างตำรวจไล่ล่ามีรถยนต์ของชาวบ้านหนึ่งคัน
โดนลูกหลงจากกระสุนปืนของเจ้าหน้าที่
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองเอาไว้แล้วนะครับ
เดี๋ยวก็ดูเรื่องของการเยียวยากันต่อไปฮะ